สำนักศิลปากรนะคะเขาบอกว่านี่นะคะเป็นจารึกประตูท่าแพ
หรือจารึกเสาอินทะขีนประตูท่าแพร
มีการไปพบในโครงสร้างของประตูท่าแพรตอนนี้
เขาบอกว่าซ่อนอยู่เป็น ซ่อนอยู่ด้านใน
กี่ปีกี่ปีไม่รู้อะ เป็นสิบสิบปี แล้ว

ทีนี้หลังที่กลุ่มอนุรักษ์โบราณสถานของสำนักศิลปากรที่เจ็ดของเชียงใหม่

ไปร่วมกันเปิดประตูห้องภายในโครงสร้างของประตูท่าแพร
เลยเจอจารึกประตูท่าแพปักยืนตระหง่านอยู่แบบนี้

หูยคุณทีมร่วมค้นหาเขาดีใจกันน่ะ
แล้วคือมันเป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ
ทีนี้ทางด้านของสำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่ค่ะ
บอกว่าสังคมให้ความสนใจมากเลยนะคะ
ในเรื่องของการตามหาจารึกประตูท่าแพนะคะ
หรือเสาจาหรือจารึกเสาอินทขินประตูท่าแผ่
ไม่มีผู้ใดพบเห็นมาเป็นระยะเวลาเกือบเท่าไหร่รู้ไหมคะ
กี่ปี โอ้โห สี่ทศวรรษค่ะ ประสานข้อมูลกับภาคส่วนต่างๆแล้ว
แล้วในที่สุดพบแล้วค่ะ
จารึกประตูท่าแพรนี้จะเป็นหนึ่งในจารึกหลักสำคัญ
ที่ฝังอยู่ร่วมกับประตูเมืองมาตั้งแต่อดีตนะคะ
จนถึงช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คุณเกิดหรือยังถึง
จาลึกหลักนี้ถูกเคลื่อนย้ายที่อยู่ในช่วงมีการปรับปรุงประตูท่าแพร
หลังจากนั้นน่ะหายไปเพราะไม่มีคนเจอไง
แล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ฉันบอกว่าสี่ทศวรรษก็คือสี่สิบปี
หลังจากนี้เดี๋ยวเตรียมทำประชาพิจารณ์ของชาวเชียงใหม่แล้วนะ
เพราะจะต้องหาแนวทางในการอนุรักษ์อย่างดีต่อไป

ดูเห็นมีกำแพงแต่ไม่น่าเชื่อข้างในมีเหมือนศิลาจารึกไว้